เลือกตั้งหกหกฮะเกาะติดไทยรัฐไว้นะฮะ
นำเสนอข่าวเป็นประจำให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงความคืบหน้าในการหาเสียงด้วยในช่วงนี้นะครับ
นี่ตอนนี้ผู้สมัครสอสอเขาก็เดินทางหาเสียงใช้วิธีอะไรบ้างคุณ
อุ้ยหมดเลยนะ เดินเท้ามีขึ้นรถแห่ อ่า เดินเท้ารถแห่มี
ขึ้นเรือมี รถไฟมี ขาดแต่เครื่องบิน มี ใช่ค่ะ อุ้ย
ยังไม่ไปหาเสียงบนเครื่องบินคุณผู้ชมฮะผู้สมัครสอสอขอนแก่นเขตหนึ่ง
พรรคเพื่อไทยนี่เดินยกมือไหว้ขอเสียงจากประชาชนที่มาใช้บริการที่รถไฟ
สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับก็ขึ้นรถไฟขบวนท้องถิ่นนะฮะ
ก็รถไฟก็แล่นไปตัวเองก็หาเสียงอยู่บนรถไฟไปนะฮะ
จนกระทั่งมาถึงสถานีรถไฟสำรานแล้วก็มาลงที่สถานีรถไฟ
โนนพยอมนะครับนี่เขาบอกว่ามีชาวบ้านเข้ามาพูดคุย
ซ้อนปัญหาและก็ความต้องการในพื้นที่นั่งพูดคุยกับชาวบ้านบนรถไฟแบบนี้
แหละครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องต้องจับมือคุณพ่อ
เดี๋ยวส่งไปให้พี่อาร์ม
ครับครับ

คุณผู้ชมฮะเนี่ยแล่นไปคุยไปอันนี้เป็นโปรเจกต์แล่นไปคุยไปค่ะ
เล่นไปหาเสียงไป เออนะฮะคุณผู้ชมฮะจากการหาเสียงทั้งขึ้นรถลงเรือ
ขึ้นรถไฟแล้วนะครับเรามาดูคำสั่งกระทรวงกลาโหมกันบ้างนะครับ
เรื่องการกำหนดวันรายงานตัวเข้ารับราชการทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่ง
โดยมีเนื้อหาระบุนะฮะตามที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มีผลบังคับใช้ยี่สิบมีนาคม
กำหนดให้มีการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ
และเนื่องด้วยพระราชบัญญัติรับทหารรับราชการทหาร
กำหนดให้ฐานกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการต้องเริ่มเข้ารับราชการ
ให้ในอำเภอท้องที่ออกหมายนัดเพื่อให้ทหารกองเกินผู้นั้นมาเข้ารับราชการทหารนั้น
แต่เพื่อเป็นการสนับสนุนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอของทหารกองเกิน
ขอเลื่อนการรายงานตัวของฐานกองเกินจากเดิมวันที่หนึ่งพฤษภาคม
เป็นวันที่เท่าไหร่ฮะสิบห้าพฤษภาคม อ๋อคือหลังเลือกตั้ง
ใช่ก็คือให้ทหารกองเกินสามารถไปเลือกตั้งได้นะ
คุณจะเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมหรือเลือกตั้งในวันจริง
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็ได้นะครับ และเมื่อวานนี้มีพรรคการเมืองเดินทางมายื่นรายชื่อ
สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อเพิ่มอีกสามพรรคก็คือพรรคสังคมประชาธิปไตยได้เบอร์ห้าสิบแปดนะฮะ
พักช่วยชาติได้เบอร์ห้าสิบเก้าแล้วก็พรรคความหวังใหม่นะฮะ
ก็ได้เบอร์ หกสิบ ไล่เรียงกันไปนะครับ และวันนี้ เจ็ด เมษายนเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสสทั้งแบบแบ่งเขตนะครับ
และแบบบัญชีรายชื่อแล้ว โดยสสแบบแบ่งเขตจะปิดรับสมัครในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อนั้นจะปิดรับสมัครก่อนนะฮะก็คือเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นนะฮะเลขาธิการของกกตเนี่ย
จะมีการแถลงสรุปผลการเปิดรับสมัครทั้งสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ค่ะ